มิจฉาชีพอ้างตัวว่าผมเป็นเสียใหญ่
แต่ว่าทีนี้นะฮะพ่อผมเสียชีวิต
ดังนั้นทางวัดจัดงานศพให้หน่อย

ก็ไปพูดคุยกับทางพระเรียบร้อยแล้วนะ

ชุดกงเต็กเก้าอี้ประสานแม่ครัวอ้าว
มาสั่งซื้อข้าวของพืชผักมา
จะมาทำอาหารเลี้ยงแขกเรือในงานศพนี้

แล้วเสียใหญ่คนนี้ยังหลอกสับปะเลอ

เดี๋ยวจะเอาไปใช้ทำ

แต่สุดท้ายเป็นเสียกรรมลอ

อุตส่าห์เตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยเลยนะ
โยมเอ้ยโยมมาหลอกพระอย่างนี้ได้พระอย่างนี้ได้ไง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดธรรมธีราราม
หรือว่าวัดป่าหลังโรงเรื่อยที่ตำบลในเมือง

โดยพระนรงชาคระธรรมโมหรือหลวงตาเป๋
พระลูกวัดนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่า

เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวขาวอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี

แล้วมาอ้างตัวว่าตัวเองเป็นเสียใหญ่

อัตมาบอกให้เตรียมจัดงานศพพ่อของตัวเองให้หน่อย
งบประมาณไม่อั้น

สมศักดิ์ศรีกับพ่อที่เสียชีวิตไป

จัดเตรียมงานศพตามที่เสียดังกล่าวบอกเรียบร้อยแล้ว
ตกแต่งซุ้มดอกไม้หน้าโลงชุดกงเต็กเก้าอี้
ติดต่อแม่ครัวเตรียมทำอาหาร

จะมารองรับแขกที่มาร่วมงานศพ

ศพพ่อโยมไม่เห็นมาเลย

ยังมีพฤติกรรมมาหลอกพ่อค้าขายไอศกรีม
บอกว่าเดี๋ยวจะเหมาไอศกรีมมาแจกคนในงานด้วย
โอ้โหใจป่าใจเสียนะครับ
อีกทั้งยังไปยืมเงินสับปะเหลอ

คือเขาคืออาจจะบอกว่ามันจะต้องใช้เงินฉุกเฉินไง

ยืมเงินสับปะเลอตั้งหนึ่งหมื่นบาทนะ
โดยอ้างว่ายังไม่ได้เบิกเงินมาจากธนาคาร
ขอยืมไปซื้อของมาจัดเตรียมงานก่อน
เพราะสับปะเหลอเชื่อให้เงินไปแล้ว
เสียกรรมลอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตอนนี้
พระท่านบอกว่าอัตมาเดือดร้อน
ญาติโยมที่มาช่วยกันจัดเตรียมงานก็เดือดร้อน
สับปะเรอที่ศูนย์เงินไปกว่า หนึ่งหมื่น บาทก็เดือดร้อน

พี่ขายไอติมก็บอกว่าไหนไหนจะมาเหมา ไอติมไง นะครับ
ฟังเสียงพระนรงค์ท่านหน่อยฮะ
เขาก็บอกว่าพ่อเขาตายเขาทำประกันไว้สามล้าน
แต่งตัวภูมิฐานหน้าตาเชื่อถือใช้ได้

พระนรงค์ยังได้ฝากถึงวัดต่างให้ระมัดระวัง
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อซ้ำอีกนะครับ
ด้านของนายอินนามพุทธศาอายุหกสิบหกปี
ท่านเป็นสับปะเรอวัดป่าหลังโลงเรื่อยนี่แหละ
ที่ถูกยืมเงินไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
บอกว่าที่หลงเชื่อเพราะอาเสียคนนี้โอ้โหแต่งกายดีใช่

และที่ผ่านมาทำหน้าที่เป็นสับปะเหลอมากว่า สามสิบ ปี
ไม่เคยเจอเคยเจอใครมายืมเงินสับปะเหลอแบบนี้เลย
ไม่เคยเจอเหตุการณ์มาหลอกลวงวัดแบบนี้
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะมีใครกล้ามาหลอกลวงพระโดยไม่กลัวบาปกรรม
แล้วก็อ้างอีกนะอ้างว่าพ่อตาย
อันนี้โอ้โหเป็นสิ่งที่สำคัญมากมาอ้างแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
แล้วก็เงินที่ถูกยืมไปเนี่ยไม่ใช่แค่ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน

และเป็นเงินที่ญาติของคนที่จัดงานศพอีกงานเนี่ย
เขาช่วยมาค่าบำรุงวัด หกพัน บาท
และอีก ห้าพัน บาทเป็นเงินส่วนตัวของผมเอง
เท่ากับผมเนี่ยก็ต้องหาเงิน หกพัน บาทเนี่ย

ควักกระเป๋าตัวเองกลับไปชดใช้วัด

อีกหกพันบาทเดี๋ยวก็ต้องควักกระเป๋าคืนเงินวัดอีก
เพราะว่าเงินวัดเงินบุญ

แช่งทุกเรื่องเพียง